ไปดูที่สมุทรสาครกันหน่อยค่ะมีคนไปเจอศพชายนิรนามนะคะ
คือไม่มีเอกสารอะไรที่ระบุตัวตนได้เลยว่าเขาเป็นใคร
แต่เขาถูกพบเป็นศพอยู่ใต้ถุนบ้านหลังนึงซึ่งก็ไม่ใช่บ้านของตัวเองด้วยนะ
สภาพเนี่ยคือถูกของแข็งทุบจนหน้ายุบกระโหลกแตกเละไปหมดเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะบ้านเลขที่ หกสิบเจ็ดทับหนึ่งในซอยเอกชัยสายเก่าที่ตำบลกาหลง
ตำรวจเขาก็ลงพื้นที่นะคะที่ใต้ถุนบ้านก็เนี่ยแหละค่ะ
พบศพชายอายุประมาณสักสามสิบห้าปีนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายนี่แหละนะคะ
ห่างออกไปเล็กน้อยที่กองเศษไม้เนี่ยมีค้อนเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธสังหาร
แต่อย่างที่บอกค่ะตรวจสอบไม่ได้เลยว่าผู้ตายเป็นใคร
สิ่งที่เด่นที่สุดที่เห็นจากตัวของผู้ตายก็คือรอยสักลายจระเข้ตามแขนขาแล้วก็ตามร่างกายนะคะ
ชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นปรากฏว่าที่ศีรษะและใบหน้ามีร่องรอยการถูกทุบด้วยของแข็งจนเละ
กระโหลกศีรษะยุบกรามเบี้ยวฟันหักเกือบหมดปากแล้วก็คางแตกด้วยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าบ้านหลังนี้เป็นของใคร
ไปตรวจมาก็ปรากฏว่าบ้านหลังนี้เป็นของนายประนอม
ซึ่งไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วยหายไปไหนก็ไม่มีใครรู้ค่ะ
บ้านหลังนี้นายประนอมอยู่คนเดียวนะคะ
เพราะว่าพ่อแม่แยกไปอยู่กับลูกสาว
มีข้อมูลบอกว่านายประนอมคนนี้เนี่ยติดยาเสพติด
แล้วหลายครั้งเนี่ยเสพมากเกินขนาดจนหลอนพูดไม่รู้เรื่อง
ตำรวจก็เลยต้องให้แม่แล้วก็พี่สาวโทรหานายประนอม

เผื่อว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่า
ส่วนตัวของผู้ตายก็ต้องถูกนำไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะคะ
เพื่อที่จะไปพิสูจน์อัตลักษณ์แล้วก็แจ้งญาติให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศล

เราได้รู้ชื่อของผู้เสียชีวิตแล้วก็คือชื่อว่า
นายภัยรัฐจันหอมอายุสามสิบแปดปี
เขาเป็นชาวตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
แต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าเข้ามาที่บ้านหลังนี้ด้วยวัตถุประสงค์อะไร
ส่วนนายประนอมเองค่ะนายประนอมศรีรักษา
ก็ถูกตำรวจภูทรบางโทรัฐมาสอบ
นำตัวมาสอบปากคำแล้วนะคะช่วงสายที่ผ่านมา
เบื้องต้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านเพราะเขาออกไปไหว้พระที่วัดแห่งหนึ่งตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงค่ำ
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบทั้งหมดทั้งมวลแล้วค่ะว่าผู้ตายเข้าไปที่บ้านหลังนั้นทำไม
มีความแค้นกับใครบ้างและใครบ้างที่อาจจะเป็นผู้เกาะเหตุในคดีนี้ได้
หรือนายประนอมไปวัดจริงอย่างที่บอกหรือเปล่าแล้วเขามีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าส่วนรู้เห็นอะไรกับคดีนี้ไหม
ก็ต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่กันอีกสักนิดนึงนะคะ